กรุงเทพมหานครจะหนาวในช่วงคริสต์มาส

สั่งซื้อไปหน่อยที่อำเภอภูเรือ
จังหวัดเลยต้นคริสต์มัสนี่แหละ
เพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้นะคะยอดขายลดลงครึ่งหนึ่งเลย

คุณสถิตศรีบุรินนะคะเป็นเจ้าของแปลงปลูกต้นคริสต์มัสค่ะ
ในบ้านกกโพตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือบอกว่า

คริสต์มัสที่ปลูกไว้กว่า ยี่สิบ ไร่
หมื่นต้นทุกปีตั้งแต่ต้นเดือนตุลาแล้ว
มียอดสั่งซื้อจากพ่อค้าคนกลางทั่วประเทศ
รวมทั้งลาวด้วยมาเลเซียด้วย
ไม่พอขายสร้างรายได้เป็นจำนวนมาก
แต่ปีนี้นะคะไม่มีการสั่งจองเหมือนทุกปีค่ะ
มีเพียงนักท่องเที่ยวที่แวะมาซื้อ

ราคาขายต้นละ ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทเท่านั้น
ทำให้ยอดขายนี้ลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ช่วงต้นเดือนหน้าต้นเดือนธันวาคมนี้

เพื่อไม่ให้ขาดทุนจากการลงทุนไปแล้ว

สั่งจองสั่งซื้อกันไปได้นะคะ
ที่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะ
เขาสวยนะโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนี้
เป็นลักษณะของใบสีแดงคือ
สดเลยแหละ นะครับ ใช่ค่ะ